ทานขนมเทียนที่จังหวัดกาลสินกัน
แต่ว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปใช้ในงานบุญข้าวประดับดิน
เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ
ไปดูวิธีการทำขนมเทียนของที่นี่กัน
จะเป็นขนมเทียนไส้หวานนะคะ
เริ่มจากการทำส่วนของไส้ก่อนดูสิ

ไส้ก็คือนำน้ำตาลมาเคี่ยวกับเนื้อมะพร้าวขูด

แล้วก็อย่าลืมใส่งาเพิ่มความหอม
ปั้นเป็นก้อนกลมเตรียมเอาไว้สอดไส้
จากนั้นไปทำแป้งกันบ้างนะคะ
แป้งเนี่ยคือเอาแป้งข้าวเหนียวไปนวดกับน้ำ
แล้วก็นวดนวดกลึงให้เป็นแผ่นแบบนี้
แล้วก็เอาไส้ที่เราปั้นไว้แล้วมาห่อ
แล้วคุณดูไส้ใหญ่มากนะ
เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหได้ลูกมากลมแบบนี้ค่ะ
จากนั้นค่ะก็นำไปห่อใบตองอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ห่อให้มันเป็นทรงสามเหลี่ยม
จากนั้นได้แล้วสวยงามไปวางไว้ในรังถึงนะคะ

ในซึ้ง ไปซึ้งในนึ่งเหรอ

เออจะเรียกซึ้งก็ได้บ้านนี้ฉันเรียกรังถึงนะ
เออก็นึ่งไปยี่สิบนาทีก็จะได้ขนมเทียนออกมาหอม

ส่วนการทำบุญข้าวประดับดินเนี่ยนะคะ
นอกจากจะนำขนมเทียนมาร่วมทำบุญแล้วเนี่ย
ชาวบ้านก็จะนำพวกข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลไม้หมากพลูบุหรี่มาห่อด้วยใบตอง

แล้วก็ไปวางตามคนต้นไม้ใหญ่ตามพื้นดินรอบเจดีหรือโบสถ์
ชาวบ้านก็มีความเชื่อกันตามประเพณีอีสานโบราณนะ
ว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว
ทำกันวันนี้นะวันที่สิบแปดสิงหาคมนะ